ฝรั่งเศสต้องเผชิญกับปัญหาขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง
จากเหตุคนงานผลางานประท้วงที่โรงกลั่นน้ำมัน
รวมถึงโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ท่าเรือแล้วก็จุดขนส่งต่าง
เพื่อต่อต้านแผนปฏิรูปกฎหมายแรงงานของรัฐบาลครับ
นี่ก็คือภาพของชาวฝรั่งเศสที่พากันนำรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์
ไปต่อคิวยาวเติมน้ำมันที่สถานีบริการน้ำมันในกรุงปารีส
ในขณะที่กำลังมีการนัดหยุดงานประท้วงการปฏิรูปกฎหมายแรงงาน

ส่งผลกระทบต่อการผลิตและขนส่งพลังงานในประเทศ
โดยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ผลิตไฟฟ้าได้ช้าลง

ระบุว่าสถานีบริการน้ำมันประมาณ สี่พัน แห่งทั่วประเทศ

ขณะที่รัฐบาลต้องอนุญาตให้นำน้ำมันสำรองจากคลังยุทธศาสตร์ออกมาใช้
แต่นักวิเคราะห์คาดว่าปริมาณน้ำมันสำรองจะเพียงพอใช้
แค่ในระยะ สี่ เดือนเท่านั้นนะครับ
จากนี้ผู้ชุมนุมได้ปิดถนนหลายเส้นในหลายเมือง

เช่นถนนในเขตนิคมอุตสาหกรรมในเมืองหมักเซย
ได้มีการเรียกร้องให้มีคนออกมาร่วมชุมนุม
ต้านการปฏิรูปกฎหมายแรงงานมากขึ้น
ในขณะที่การเดินทางโดยเครื่องบินและรถไฟ

ล่าสุดนะครับนายกรัฐมนตรีมานูเอล วาลส์ของฝรั่งเศสยืนยันว่า
รัฐบาลจะไม่ถอนการปฏิรูปร่างกฎหมายแรงงาน
แต่จะเปิดช่องให้มีการปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
ทางนี้รัฐบาลฝรั่งเศสระบุว่าต้องการปฏิรูปกฎหมายแรงงาน

ปฏิรูปกฎหมายนี้จะทำให้การคุ้มครองสิทธิแรงงานอ่อนแอ
โดยบริษัทต่างจะสามารถลดค่าแรง
รวมถึงเลิกจ้างแรงงานได้ง่ายขึ้นครับ